จับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติดพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ผู้ชายสองคนค่ะเป็นพี่น้องกันเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดนะคะ
ไปหลบหนีกบดานอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในสมุทรปราการ
ตำรวจได้ข่าวแบบนี้ก็เข้าไปปิดล้อมขอเข้าไปตรวจค้น
แต่ว่าสรุปสุดท้ายมีการยิงต่อสู้กันระหว่างเอเย่นค้ายาเสพติดกับตำรวจค่ะ
คนที่ทำไม่ดีก็เป็นผู้แพ้เสมอ
สรุปสุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ไปตรวจสอบแล้วก็ไปค้นรถของนายนิรุธสาตารมอายุสามสิบสองปี
และนายอนุพลสาตารมอายุยี่สิบแปดปี
นามสกุลเหมือนกันเลยเพราะเขาเป็นพี่น้องกันเป็นชาวสุพรรณค่ะ
ในรถที่ตรวจค้นไปพบกับไอซ์บรรจุอยู่ในซองพลาสติกใส ยี่สิบแปด ซอง
ไปเจอปืนด้วยหนึ่งกระบอก
ที่ไปค้นเกิดขึ้นหลังจากที่มีการยิงต่อสู้กัน
ตำรวจ และใช้รถคันนี้หลบหนีจากการจับกลุ่ม
มาจากโกดังร้างในซอยบางปลา ยี่สิบสอง ที่สมุทรปราการนะคะ
ก่อนจะมาจนมุมทิ้งรถไว้ที่ถนนเลียบคลองส่งน้ำกมที่ สิบเก้า
แล้วก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่ายากข้างทาง
สุดท้ายถูกตำรวจจับกุมไว้ได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะตำรวจตรวจค้นภายในโกดังซอยบางปลา ยี่สิบสอง
ที่ทั้งสองคนตอนแรกหลบซ่อนตัวอยู่
พันธุ์ตำรวจเอกทงรบแจ้งจิตผู้กำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรสมุทรประการเป็นหัวหน้าชุดจับกลุ่ม
เปิดเผยว่าผู้ต้องหาคู่นี้ที่เขาเป็นพี่น้องกัน
เป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่
มีหมายจับด้วยติดตัวมาเลยค่ะ
เป็นหมายสารสุพรรณบุรีข้อหาคดีอาวุธปืน
และยังเป็นบุคคลที่ตำรวจสุพรรณบุรีต้องการตัว
เนื่องจากเป็นบุคคลในเครือข่ายเฝ้าระวังเรื่องอาวุธปืน
ตำรวจแกะรอยมานาน
ก่อนหน้านี้ที่จะมายิงกันล่าสุด
เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งระหว่างตำรวจกับเอเย่นสองพี่น้องนี้
ก็คือวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมค่ะ
ตอนนั้นตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับ
ว่าจะมีคนร้ายมาส่งยาบ้าอยู่ในซอยไส้ไก่อำเภอบางพลี
พอเจอตัวเท่านั้นแหละสองพี่น้องยิงต่อสู้
และครั้งนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมสองพี่น้องนี้หลบหนีไปได้
จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจได้ข่าวอีกว่าทั้งคู่หลบหนีมาซ่อนตัวอยู่ในโกดังร้าง
ซอยบางปลายี่สิบสองก็เลยนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษกว่ายี่สิบนาย
ปิดล้อมโกดังเกิดการยิงต่อสู้กัน
แต่ว่าสรุปสุดท้ายพยายามหนีนะ
แต่ว่าหนีไม่รอดตำรวจจับกุมได้ในที่สุดค่ะ